เอาเวลออกแล้วนะคะ ไปงานบวชต่อเลยค่ะ ค่ะ
ยกมือค่ะเชอรี่ อนุโมทนาบุญค่ะเมื่อวานนี้นะคะ สาธุจ้า
ที่วัดราชบอพิษค่ะก็มีพระสองท่านที่เป็นดารานั่นเองค่ะ
คนแรกก็คือพระบอสค่ะก็เคยเป็นหวานใจของคุณจิ๊บปกฉัดค่ะ
ก็เข้าพิธีอุปสมบทนะคะเมื่อวานปลงผมก่อนนะคะ
ก็มีครอบครัวนะคะมีคุณจิ๊บปกฉัดนะคะมาร่วมพิธีด้วยค่ะ
อีกท่านหนึ่งแน่นอนค่ะคุณปั้นจันทร์นะคะ
ก็ตอนนี้เมื่อวานนี้ปลงผมนะคะเพราะว่าเป็นอุปสมบทหมู่พร้อมกับคุณบอสเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะตอนเจ็ดแปดโมงเนี่ยค่ะก็จะเข้าพิธีอุปสมบทอย่างจริงจังนะคะ
เมื่อวานก็มีภาพค่ะก็มีทั้งพี่ก้องนะคะมีพี่หน่องอรุโนชาเนี่ยไปร่วม
ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ใน วงการผู้ใหญ่ของ ช่องสามเขาอะนะคะงานบุญต่างๆนะคะ

ซึ่งก็จะบวชเป็นเวลา สิบห้า วันนะคะ หลังจากนั้นก็จะสึกออกมาแล้วก็ทำงานปกติค่ะ
ทางบันเทิงไทยรัฐนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
พูดถึงเรื่องวัดค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
ก็โอ้โหมีดารงดาราพี่หน่องอรุโนชาเนี่ยนะคะ

โอ้ไปกันคึกคักกันเลยทีเดียวล่ะค่ะส่งท้ายปลายปี

ตอนนี้เห็นแบบนี้เขามาทางสายบุญนะ
สายบุญเนี่ยทำให้เขามีสติมากขึ้นนะคะ
เพราะว่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยชวนไปค่ะ
ที่สำคัญหัวใจสำคัญเลยแฟนของเขา
เต้ยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเต้ยจรินพร

แล้วก็ทำให้เขามีสติในการทำงานมากขึ้นด้วยค่ะ
ไปฟังความรู้สึกของอาเล็กธิรเดชกันเลยดีกว่าค่ะ
มันเป็นโอกาสดีที่แม่ก้อยพี่หน่องเชิญชวนเรามาอะไร
แล้วก็จริงถ้าเกิดไม่มีแม่ก้อยพี่น้อง
เราก็คงไม่ได้แบบมีโอกาสที่ดีแบบนี้
ครับก็เราได้ค้นพบว่ามันสบายใจจริงนะครับ

แล้วก็เหมือนมีการคิดวิเคราะห์

เต้ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้ผมแบบ
เข้าถึงทางนี้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผม
มีชวนกันไปสวดมนต์ข้ามปีอยู่ครับผม